มันพังเสียหายแบบนี้มันเกิดอะไรขึ้น
ใครมาทุบทำลายลองดูหน่อยค่ะสภาพของโถส้วมในวัด
เป็นยังไงอะเดี๋ยวดูโอ้โหเห็นแต่ผู้ก่อเหตุ
มืดอย่างนี้หรอ มาแบบนี้นะเขานั่งอยู่อย่างนั้นน่ะนะคะ
แล้วหลังจากนั้นทำยังไงต่อวัยรุ่นนะเนี่ย
เข้ามาในวัดเอาเดินไปแล้ว วัดบ้านเฉนียงอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
นี่พอเข้ามาเนี่ยวงจรปิดจับภาพได้นะ
มีทั้งเวอร์ชันกลางคืนเมื่อกี้และอันนี้เป็นเวอร์ชันกลางวัน
กลางวันคือกี่โมงอะสิบเอ็ดโมงสิบห้าเหรอ อืม
มาพร้อมจักรยานเนี่ยค่ะเข็นจักรยานอยู่ในวัดส่วนอันนี้เป็นตอนกลางคืน
แล้วพอไปดูโถส้วมในห้องน้ำวัดโดนอะไรบ้าง
โอ้โห อิดตัวหนอนเอามาเป็นอาวุธในการทุบ
ทำลายโถส้วมแล้วดูนะเอาอิดตัวหนอนเมื่อกี้นะ
ห้อง โอ้โหนี่แล้วทิ้งอิดไว้ด้วยนะ ว่ามีกี่ห้องโอ้โห
ใช่ค่ะ คือคิดดูสิห้องน้ำตรงนี้
โอ้โหแตกอย่างนี้ต้องเปลี่ยนอย่างเดียว
ยังไงล่ะพี่เบิร์ตดูสิมันแตกแบบมันใช้ไม่ได้อะ
โอ้เขาสร้างห้องน้ำเนี่ยให้ญาติโยมมามาใช้
ตอนโอ้โหอันนี้นี่คือไม่เหลือแล้วค่ะดูสิ
คือสร้างให้ญาติโยมมาใช้ห้องน้ำตอนมาทำบุญ
มียี่สิบห้องนะห้องน้ำหญิงห้องน้ำชาย
ปรากฏว่าคนร้ายเอาอิดตัวหนอนมาทุบทำลายแบบนี้สิบเจ็ดห้อง
ห้องนี่คือห้องน้ำหญิง เก้า ห้องน้ำชาย แปด
คิดดูสิคุณผู้ชมใช้การได้อยู่แค่สามห้องเองเหรอตอนนี้
ผู้ใหญ่บ้านวิรัติค่ะผู้ใหญ่บอกว่ายังไงรู้ไหม
บอกว่าวัดนี้โดนคนร้ายคนนี้ค่ะผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าวัดแห่งนี้ถูกคนร้ายทำลายทรัพย์สินมาแล้วสามรอบ
คนร้ายน่ะน่าจะเป็นคนเดียวกันนั่นแหละตามกล้องวงจรปิดนั่นแหละ
คือจะปั่นจักรยานมาเดินจูงจักรยานมาแล้วก็มาก่อเหตุแบบนี้
ไม่ใช่แค่ในวัดอย่างเดียวนะมีไปทำมีไปทำลายทรัพย์สินที่โรงเรียนด้วย
ซึ่งตอนนี้ตำรวจรู้ตัวแล้วล่ะค่ะกำลังตามจับกลุ่มตัว
แต่ก็ยากหน่อยนะเพราะว่าตัวคนร้ายเป็นคน อยู่ทางอำเภอประสาท
ตำบลโคกยางคือเขาไม่ได้มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งไง
ปั่นจักรยานไปในหลายพื้นที่
นี่แหละมันก็เลยอาจจะตามจับกลุ่มตัวยาก
แต่ก็อยากให้ตำรวจช่วยตามตัวมาดำเนินคดี

ตอนนี้ตำรวจสพเมืองสุรินทร์บอกว่าคดีนี้เนี่ย
เจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ได้อยู่เฉยไม่ได้นิ่งนอนใจนะ
ส่งชุดสืบเนี่ยตามหาตัวคนร้ายแล้ว
กระจายกำลังออกไปตามทุกเส้นทางเลย
บ้านอยู่ที่ตำบลโคกยางก็ไปตามแล้วแต่ยังไม่เจอตัวนะคะ
เห็นสภาพห้องน้ำแล้วโอ้โหมันต้องเปลี่ยนตัวโถหมดเลย อืม